เนื่องจากว่าสนามปิดปรับปรุงค่ะ
เป็นผู้ดูแลสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
โดยจะประเดิมห้ารายการในปีหน้า
ขณะเดียวกันนะคะเรืออากาศโทชาญวิทย์วงประเสริฐนะคะ
สัปดาห์ที่ห้าหรือว่าสัปดาห์สุดท้าย

อาจจะไม่ได้ใช้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเป็นสนามแข่งขัน
เนื่องว่าสนามมีการปรับปรุงค่ะ
ขณะที่อีกสนามที่จัดบ่อยครั้ง
อย่างชาติชายฮอลจังหวัดนครราชศรีมา
ก็จะมีเรื่องการเดินทางที่เป็นปัญหาหลายชั่วโมง
เพราะปีหน้าทีมที่ได้สิทธิ์แข่งขันโอลิมปิก
จะเป็นห่วงสภาพร่างกายของนักเตะเป็นพิเศษ

โดยสนามที่เล็งเอาไว้นะตอนนี้นะคะ